จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อันนี้คือเป็นรอบพิเศษของเดือนสิงหา

ทีนี้อาทิตย์หน้าเป็นของเดือนกันยาแล้ว

ขอเป็นกรณีพิเศษเลยแล้วก็บอกประชาชนนะไม่ต้องรีบกดก็ได้ไม่ได้จำกัดเวลาในการใช้จ่ายเงิน
อธิบดีกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังอย่างนางสุทธิรัตน์รัตนโชติ
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่ามีการประชาสัมพันธ์ให้คนที่ถือบัตร
บางคนก็เรียกว่าบัตรคนจนจริงชื่อมันคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ให้ได้รู้นะว่าเงินที่ภาครัฐโอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ไม่จำกัดเวลาในการใช้จ่ายถอนวันไหนก็ได้
เอาไปซื้อสินค้าตามร้านที่เข้าร่วมโครงการเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ป้องกันปัญหาที่มันเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เฉลี่ยเนี่ยประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทต่อครั้ง ทีนี้ก็เลยทำให้ ยี่สิบสาม สิงหาที่ผ่านมา
ทีนี้รอบนี้ค่ะของเดือนกันยายนก็เลยต้องกำชับ
กำชับให้ทางธนาคารกรุงไทยดูแลเรื่องนี้หน่อย
กรมบัญชีกลางก็มีการโอนเงินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบพิเศษ
ทั้งการเติมเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาท
เงินผู้สูงอายุ ห้าร้อย บาท เงินช่วยเลี้ยงดูบุตร สามร้อย บาท
รอบเดือนสิงหาเนี่ย เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล้านรายการคิดเป็นเม็ดเงินเก้าพันล้านกว่าบาท
แล้วก็ช่วงเดือนกันยายนกรมบัญชีกลางบอกว่า
มีกำหนดโอน ห้าร้อย บาทให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยประมาณ สิบสี่ ล้านคน
ระหว่าง หก ถึง แปด กันยายน วงเงินก็ เจ็ดพันสิบสาม ล้านบาทนะคะ
ส่วนมาตรการมอบเงินช่วยเหลือสำหรับผู้สูงอายุ ห้าร้อย บาท
แล้วก็ช่วยเลี้ยงดูบุตรสามร้อยบาทเนี่ยเดี๋ยวจะโอนวันที่เก้ากันยายนนะคะ
ค่ะก็ หก เจ็ด แปด เก้า สี่วันนี้นะคะก็คนอาจจะเยอะหน่อย
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่กรมบัญชีกลางบอก
ไม่ได้กำหนดเฉพาะวันเดียวที่จะกด ได้วันอื่นค่อยไปกดก็ได้ ค่ะค่ะใช่ อืม